เปิดปากกับภาคภูมิ
สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราจะคุยกันในเรื่องการ
ทำผังเมืองใหม่นะฮะแล้วไปกระทบกับชาวบ้านชาวบ้านที่ชุมชนตลาดลำไซ
ตำบลลำไซอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี เมื่อวานนี้
ผมเชื่อว่าหลายท่านน่าจะได้เห็นคลิปคลิปหนึ่งนะฮะเดี๋ยวขอดูคลิปหน่อยนะครับ
คุณอนุวัฒน์เฟื่องทองแดงนี่เป็นผู้ประกาศข่าวชื่อดัง
ถึงขั้นแบบ ถอดเสื้อออกมาแล้วก็ บอกเลยว่าเนี่ยตอนนี้มันมีปัญหาต่างเกิดขึ้น นะฮะ
เกี่ยวกับพื้นที่ของเขานะครับ อ่าซึ่งณขณะนี้เนี่ยนะครับ
ยังมีชาวบ้านในชุมชนอีกรวมแล้วก็สามร้อยกว่า
ได้เผยแพร่คลิปเอาไว้แล้วนะครับที่ไปยืนอยู่ที่ตรงถนนตรงแถวแถวพื้นที่เลยนะครับ
ปัญหาของชาวบ้านก็คือชาวบ้านบอกว่าผังเมืองรวม ที่ทำขึ้นใหม่เนี่ย
ของเมืองลำลูกกาบึงยี่โถฉบับใหม่เนี่ยนะฮะ มันไปตัดผ่านพื้นที่ของเขาที่เป็นชุมชน
นี่ตรงนี้นะฮะ เดิมถนนเนี่ยมันกว้างอยู่เก้าเมตร
จะขยายเป็นสามสิบเมตรนะครับ วันนี้นะครับแขกรับเชิญในรายการนะครับ
อยู่กับผมเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะฮะ เดี๋ยวจะแนะนำทีละคนนะครับท่านผู้ชมครับ
มีคุณเกียรตินะครับคุณวชิระเกียรตินะฮะมีเจ๊แงนะฮะเจ๊แงสิริปรียานะครับ
มีเจ๊พัดเจ๊พัดพัชรีแล้วก็คุณแดมสายสุรีนะฮะสวัสดีทั้งสี่ท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีฮะพี่เกียรตินะครับเจ๊แงเจ๊พัดแล้วก็คุณแดม
ความจริงมีชาวบ้านในพื้นที่มาอยู่รวมกันด้วยในในในรายการฮะเดี๋ยวจะได้พูดคุยกันนะครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็คุณหนุ่มอนุวัฒน์เนี่ยคุณหนุ่มอนุวัฒน์เนี่ยผมได้พูดคุยด้วยแล้ว
หนุ่มอนุวัฒน์บอกว่าตัวของคุณหนุ่มเองเนี่ย ก็ฐานะเป็นคนที่เกิดที่นั่น
โตมาจากที่นั่นถือว่าเป็นหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะฮะ
เดี๋ยวลองสอบถามพูดคุยกันหน่อยนะฮะแต่ว่า เหตุการณ์ต่างเนี่ยผม
ผมให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้นิดหนึ่งก่อนนะครับนี่นะฮะคือ
ผังเมืองใหม่เนี่ยของทางเมืองลำลูกกาบึงยี่โถเนี่ยนะฮะ
นี่จะจะตัดผ่านเส้นแดงตรงนี้เนี่ยนะฮะ เส้นแดงเนี่ย
ถนนที่ตัดผ่านตรงนี้เนี่ยที่จะขยายถนนจากเก้าเมตรเป็นสามสิบเมตรเนี่ย
มันจะมีพื้นที่ตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกพื้นที่ ชุมชนตลาดลำไทรครับ อ่า
ชุมชนตลาดลำไซนะครับเดี๋ยวคุยกับคุณหนุ่มอนุวัฒน์ก่อนนะครับ

สวัสดีครับพี่อุ๋ยภาคภูมินะครับสวัสดีครับทางไทยรัฐด้วยนะครับ
ครับคุณหนุ่มเมื่อวานโอ้โหเห็นออกมายืนถือป้ายแล้วก็
นี่เป็นคลิปอะไรออกมาเลยเนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้นไหน

คือถ้ารู้จักผมดีนะพี่อุ๋ยก็เราก็เป็นเพื่อนกันดี
ผมไม่สุดเนี่ยผมไม่ทำแบบนี้
อันนี้มันเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านในระดับที่สุดแล้วฮะ

ผมไม่เคยเห็นเมืองอะไรที่มันทำมาแล้วมันทำให้ชุมชนได้รับความเดือดร้อนขนาด บ้านเรือนชาวบ้านนะครับ
จากเก้าเมตรเนี่ยขยายถนนไปสามสิบเมตร คุณดูฮะเส้นที่ขยายผ่านเข้าไปเนี่ย
มันบ้านเป็นตลาดเป็นชุมชนเป็นชุมชนเก่าแก่ตั้งแต่รัชกาลที่ห้าฮะ
แล้วถ้าขยายไปซ้ายขวาแล้วตึกเหล่านี้จะไปอยู่ไหนครับอืม
ชาวบ้านบางคนเนี่ยตาศรีตาสาอากงอาม่าเขาไม่มีปากมีเสียง
นะเขาเสียงเบาพูดได้ ผมเนี่ยทำกระบวนการทุกอย่างในการร้องคัดค้าน
จากคณะกรรมการส่วนท้องถิ่นแล้วนะครับครับแต่คณะกรรมการส่วนท้องถิ่นก็อะ
เราไม่ว่าเขาเขาก็เซ็นอนุมัติไปรู้ไม่รู้ผมไม่ทราบ
แต่ว่าในฐานะที่ผมมีสิทธิ์ที่จะแสดงสิทธิ์ในการคัดค้านชาวบ้านมีสิทธิ์ที่จะคัดค้าน
ก็ขอใช้สิทธิ์ตรงนี้ของตนเองเพราะมันไม่เคยมีการทำผังเมืองอะไรที่ผ่าตลาดผ่าชุมชนขนาดนี้มาก่อน
ทั้งทั้งที่เขาก็มีตัวเลือกนะครับไม่ใช่ไม่มีตัวเลือกมันมีตัวเลือกอื่นที่ทำให้คนในชุมชนเนี้ย
ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ครับ จริงแล้วเนี่ยมันได้รับผลประโยชน์วินวินด้วยกันทุกฝ่ายฮะ
รัฐก็ประหยัดงบด้วย ชาวบ้านไม่ได้รับผลกระทบ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงตัดสินใจทำถนนผังเมืองมาแบบนี้
นี่ผมก็มันก็ไม่รู้จะทำยังไงนะผมก็ต้องพยายามทุกวิถีทางเพื่อ
เพื่อแสดงให้เขาเห็นว่ามันเป็นความเดือดร้อนจริงอยากให้ทางส่วนท้องถิ่น
ทางท่านผู้ว่าเองหรือท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย

อยากขอร้องทุกคนนะครับว่าเราอยู่ด้วยกันได้

คุณคุณหนุ่มคุณหนุ่มตรงตรงจุดตรงนี้เนี่ย
คือเดิมเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเนี่ย
ภาพในหน้าจอจะเป็นภาพในในพื้นที่ตรงถนนชุมชนเนี่ย
ตรงนี้คือเก้าเมตรแล้วแล้วเขาจะขยายเป็นสามสิบเมตรใช่ไหม

ความจริงเนี่ยมันเลี่ยงไปตรงตรงจุดอื่น

คือเลี่ยงได้ครับสามารถเลี่ยงได้
ถึงจะบอกว่าผังประกาศมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้ว
ผมถามว่าภาพประกาศสองพันห้าร้อยตามกฎหมายเนี่ย
ผังเนี้ยผังเมืองเนี้ยมันมีอายุห้าปี
ปีหกศูนย์เนี่ยจะต้องกลับมาถามความคิดเห็นของชุมชนใหม่
ซึ่งอันนี้มันเป็นช่วงที่เขาต้องถามความคิดเห็นของชุมชน
ซึ่งคณะกรรมการส่วนท้องถิ่นสามารถแก้ไขได้นะครับ
ความรู้สึกผมนะ ไม่ต้องยืนตามหรอกครับ
ไม่ต้องยืนตามปีห้าห้าหรอกเพราะว่า
ถ้าคดีแรกมันติดผิดมาตั้งแต่ต้น
เราจะบอกว่าอ๋อก็ติดผิดแล้วฉันก็ติดผิด
ต่อไปเรื่อยเรื่อยผมว่ามันไม่ใช่ แสดงว่าผังนี้เนี่ย
เขาตีเขาเริ่มตีกันตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเหรอฮะ ถูกครับตีมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแต่ผมตั้งข้อสังเกตแบบนี้ตอนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยถามว่าชาวบ้านรู้ไหม ไม่รู้นะครับ
มีการทำประชาพิจารณ์ไม่มีนะครับเราถามชาวบ้านทุกที่เลยแล้วรู้ไหมว่า
ถนนจะตัดผ่านตรงนี้ชาวบ้านไม่รู้นะครับ
ผมก็เลยไม่รู้ว่าไปทำสภานิติกรรมกันตอนไหน
ตอนนั้นชาวบ้านชาวบ้านอยู่กันหรือยัง
ชาวบ้านเป็นชุมชนแบบแบบที่เราเห็นในปัจจุบันหรือยัง
ชุมชนสมัยตั้งแต่ผมอยู่ตั้งแต่เกิดนะครับพี่อุ๋ยคุณผู้ชมฮะ
คุณหนุ่มก็อยู่แล้วคุณหนุ่มก็เติบโตมาแล้ว
เติบโตเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทำนงทำนาอยู่แถวนี้
ตลาดนี้เป็นตลาดเก่านะครับแล้วก็สร้าง
ประมาณปีก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ด้วยซ้ำก่อนที่จะมีวิกฤตต้มยำกุ้งผมจำได้
ที่เขาชอบไปถ่ายละครกันนะครับ
มันมีความผูกพันกับชุมชนเป็นตลาดแล้วถ้า
ก็จะไปค้าขายที่ไหนล่ะอาชีพก็จะหมดฮะ มันจะตึกอยู่ไม่กี่ตึกเอง

ขายของตอนเนี้ยบางคนอายุหกเจ็ดสิบครับ

แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยลำลูกกามันโตอยู่แล้วครับเพราะ
เปลี่ยนผังเมืองเปลี่ยนสีเรียบร้อยแล้ว
กับเขาอ่าและถ้าเราช่วยเขาได้
ผมก็อยากจะช่วยอะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องความเดือดร้อน
ความเป็นมาเป็นไปต่างเนี่ยเดี๋ยวผมคุยกับพี่
แล้วก็เจเจที่มานั่งอยู่ในรายการแต่คุณหนุ่มจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปเรียกร้องหรือว่าดำเนินการกันยังไงต่อบ้างแล้วฮะเนี่ย
คือพรุ่งนี้เนี่ยนะครับผมไปยื่นหนังสือถึงท่านนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับ ครับ
ได้รับการตอบรับแล้วท่านธีรมารับหนังสือด้วยตนเองนะครับอ่า
ไปยื่นที่ศูนย์ดำรงธรรม ของจังหวัดปฐุมธานี

ครับ แก้ปัญหาตรงนี้ฮะ
อืม ทำไมถึง ทำไมตัดสินใจนี่ถึงขั้นแบบนี้ถอดส่งถอดเสื้อไป ยืนถือป้ายประท้วงเลยเออไม่ใช่เรียกร้องไม่ใช่ประท้วงไปยืนถือป้ายเรียกร้องเลยคุณหนุ่ม เพราะว่าไม่ งั้นชาวบ้านได้รับผลกระทบครับ
เราทำตามกระบวนการหมดทุกอย่างแล้วนะครับ ทั้งส่งรายชื่อคัดค้าน
เกือบสามร้อยคนส่งไปที่คณะกรรมการท้องถิ่นซึ่งมีอยู่สิบเอ็ดคนที่เป็นคณะกรรมการท้องถิ่น
เราทำทุกอย่างทำตามกระบวนการ ทำขั้นตอนแล้วแต่ผมก็เข้าใจเหตุผลว่า
เรื่อยมาจนถึงลำไซโดยเฉพาะที่ลำไซเนี่ยถึงตัดสินใจ
ลงชื่อว่าให้เอาตามผังเดิมทั้งทั้ง ผมไม่รู้ว่าเขารู้หรือ
ไม่รู้ว่าไอ้ถังเนี้ยมันจะต้องตัดผ่านชุมชน อ่าเราทำตาม
กระบวนการทุกอย่างไปหมดแล้วแต่ว่าไอ้ขั้นตอนทุกอย่าง
เนี้ยมันดันผมจะพูดว่ายังไงเนี่ยเขาไม่เห็น แล้วก็
เซ็นอนุมัติไป ผมก็ต้องดำเนินการเคลื่อนไหวเพิ่มเติมอ่า
ระดับท้องถิ่นจะต้องส่งเรื่องไปที่จังหวัดแล้วจังหวัด

ถ้าเรียกร้องท้องถิ่นไม่ได้ผมก็ต้องเรียกร้องจังหวัด

ผมก็ต้องไปเรียกร้องโยธาธิการและผังเมือง
แต่ถ้ามันประกาศมาจริงๆผมต้องพึ่งศาลปกครองอะฮะ อ่าอ่านี่อันนี้เรียกร้องในฐานะลูกหลานคน
ในพื้นที่นะ ผมคนเดือดร้อนครับบ้านผมบ้านผมผมโตมาตั้งแต่เด็ก ที่ดินที่แม่ผมที่ทุกคนไปหมดเลยฮะ สามารถมีทางออกที่กว่า ก็ขอความสนใจนะครับหน่วยงาน คือชาวบ้านเขาลำบากจริงๆแต่เขาเสียงเล็กผมเสียงดังหน่อย อยากจะเป็นกระบอกเสียงเขาครับ เอาละคุณ ครับ ครับ ครับ อ่าเอาละคุณหนุ่มพอดีพอดี

เดี๋ยวผมคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ต่อที่มาในรายการวันนี้
ขอบคุณครับครับคุณหนุ่มอนุวัฒน์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวคุยกับพี่แล้วก็นี่ฮะทั้งสี่ท่านนะครับ พี่เกียรติเจ๊แง เจ๊พัดแล้วก็คุณแดม
พื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยู่กันมากี่ปีแล้วฮะ
เรียกว่า เจ๊อยู่มาตั้งแต่เกิด

แล้วค่ะเพิ่งเกษียณหมาดเลยค่ะ

ใช่รุ่นตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะนั่นน่ะ อ่า

แล้วถ้าเกิดไล่ไปประมาณแบบนี้จะไปอยู่ที่ไหน
คุณแม่พี่เนี่ยเดือดร้อนมาก
เมื่อวานนี้ถามเราจะไปอยู่ที่ไหนกัน

คุณแม่รู้ข่าวแล้ว ถามลูกสาวเลย
พอเขาเห็นพี่วิ่งไปวิ่งมา

เขาอยู่มาตั้งตั้งนานนมนานอะไรประมาณเนี้ย

พี่บอกตรงนะตอนแรกพี่ไม่ทราบเรื่องเลย
พอดีวันนั้นที่ที่เขาไปประชุมกันที่โรงเรียนพวใช่ไหมคะ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยสทพัชรีกับสทสิงห์อะ
เขาเดินมาบอกเดินมาบอกตามบ้านแล้วก็มีเอกสารมาให้

หลังจากนั้นพี่โทรไปโยธาจังหวัด
โทรไปถามโยธาจังหวัดว่าพวกคุณทำอะไรกันเนี่ย

ผมแจ้งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเรียบร้อยแล้วครับ
แล้ววันนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเข้าไป
แล้วพี่ก็บอกว่าหลังจากที่ประชุมไปแล้วเนี่ย
มีสอทอพัชรีกับคุณสิงห์เนี่ยไปเดินบอก

แล้วคุณรู้ไหมคนแถวนั้นมีแต่อากงอาม่าอยู่ทั้งนั้น

เพิ่งจะมารู้ตอนที่สอทอมาบอกเนี่ย

เอางี้นะท่านผู้ชมครับ
พื้นที่ของชาวบ้านทั้งหมดนี่คือ

ซึ่งอยู่ในตำบลลำไซอำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี

ปัจจุบันมีการประกาศผังเมืองรวม
เมืองลำลูกกาบึงยี่โถฉบับใหม่ออกมา
กำลังศึกษาเพื่อที่จะประกาศเป็นกฎหมายฉบับใหม่ครับ

แต่ตอนนี้กฎหมายฉบับเก่าที่ประกาศตั้งแต่ปีห้าห้ามีผลบังคับใช้อยู่ครับ
แต่ว่าโดยระเบียบของการทำผังเมืองเนี่ย
ทุกห้าปีจะต้องมาการมีการทำพิจารณาใหม่
เพราะเมืองมันมีการพัฒนาทุกวัน
ทีนี้ปีห้าห้าที่เขาไปประกาศออกมาคืออันนี้เลยหรือเปล่าพี่เกียรติ
คืออันนี้เลยครับ เลย มีถนนเส้นนี้ คืออันนี้เลย แต่แต่ทำไมชาวบ้าน แต่
ตอนนี้ปีหกหกครับทำไมชาวบ้านเพิ่งมารู้กันปีหกหก

ไม่รู้ก่อนหน้านี้พี่ก็ไม่ทราบ คืออย่างนี้ครับ

ตีกันว่าผังเมืองใหม่เนี่ยถ้าเกิดประกาศใช้เนี่ยนะ

เขาจะตัดถนนนี่ใช่ไหมฮะเส้นสีแดงนี้นะครับ

เขาจะเริ่มจากถนนสุวินทวงครับ

ซึ่งถนนตรงนี้จะเป็นถนนกว้างสามสิบเมตร

และในส่วนปลายประมาณสองกิโลเมตรเนี่ย

ซึ่งชุมชนลำไซเนี่ยถามว่ามีถนนอยู่ไหม

แต่มันเป็นถนนใช้สัญจร

อะไรทั้งหลายทั้งแหล่ร้านค้า ใช่ครับ

แล้วมันจะต้องขยายเป็นสามสิบเมตรตามผังเมืองใหม่

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวมาคุยกันต่อ
หาความเดือดร้อนของชาวบ้านในชุมชนตรงนี้นะครับ

ท่านท่านสะดวกที่ได้คุยกันไว้เดี๋ยวท่านจะรับสายแล้วพูดคุยกันด้วย

ค่ะ

วันนี้ผมเป็นตัวแทนพี่น้อง

มาเรียกร้องขอความเป็นธรรมกับการจัดทำผังเมืองนะครับ
ของทางบึงยี่โถลำลูกกานะครับ
ผังเมืองที่ว่ามันจะตัดผ่านนี่เลยครับ
ชุมชนทั้งหมด ตลาดชุมชนทั้งหมดของที่นี่นะครับ

นี่แหละฮะที่คุณหนุ่มอนุวัฒน์ได้เรียกร้องเอาไว้
ขอความเป็นธรรมขอความช่วยเหลือ ชาวบ้านในพื้นที่
นี่เป็นตัวแทนชาวบ้านนะฮะสี่ท่านอยู่กับผมตรงนี้นะครับ
แต่ว่าตรงนี้ผมขอคุยกับทางท่านผู้ราชการจังหวัดปฐุมธานีก่อนนะ
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรนะครับ

ครับท่านผู้ว่าครับตกลงผังเมืองตรงนี้ที่จะขยายถนนแล้วก็ตัดผ่านตรงนี้ฮะ
เราสามารถที่จะดำเนินการ พิจารณาใหม่ช่วยเหลือแก้ไขหรือว่าอะไรยังไงได้บ้างครับ
ให้กับชาวบ้านที่เขาเรียกร้องขอความเป็นธรรมตรงนี้ครับท่าน
ก่อนก่อนที่จะตอบคำถามนั้นนะครับผมผมขออนุญาตเล่าขั้นตอนสั้นนิดหนึ่งก่อน

เพื่อเพื่อเพื่อสร้างความเข้าใจนิดหนึ่งก่อน

ก็คือกฎหมายผังเมืองเนี่ยเป็นกฎหมายเพื่อควบคุมการใช้ประโยชน์ในที่ดินนะนะ
เพื่อเพื่อให้ดูว่าเออตรงนี้เหมาะกับการเป็นอะไรตรงนี้เหมาะกับการเป็นอะไรนะครับ หลักหลักการเป็นอย่างนั้น

ในอดีตนะกฎหมายผังเมืองเนี่ยคนที่ดูแลกฎหมายผังเมืองคือกรม โยธาธิการและผังเมืองนะครับ
แต่ต่อมาภายใต้กฎหมายใหม่เนี่ยเรามีการกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นลงไป
เพราะฉะนั้น การกำหนดผังเมือง ในปัจจุบันเนี้ย มันก็กลายเป็นอำนาจของท้องถิ่น นะครับ
อันนี้อันนี้ปูปูปูพื้นฐานตรงนี้ก่อนว่า อำนาจอำนาจจริงๆเป็นของท้องถิ่น
ทีนี้ผังเมืองตรงเนี้ย ตรงลำไทรตรงเนี้ย เอ่อออกเป็นกฤษฎีกาปี สองพัน

ตอนที่ออกเป็นกฤษฎีกาเนี่ยถนนตรงเนี้ยมันกว้างประมาณเก้าเมตร

ถนนกว้างประมาณเก้าเมตรก็มีตึกมีอาคาร สองข้างทางไปแล้วล่ะ นะครับ
แต่ในการขีดผังเขาก็ขีดเหมือนเหมือนเหมือนกับทำงานวิชาการอะ

ในในยุคอดีตอาจจะมีการลงพื้นที่ไปสำรวจข้อเท็จจริงหรือคุยกับพี่น้องประชาชนไม่ได้มากมายนะ
ก็อาจจะขีดไปตรงนั้น แล้วตรงเนี้ยก็คือการกำหนดให้ ผังเมืองเส้นเนี้ยเป็นเส้นที่
เข้าเมืองของลำไทรแล้วก็จะขยายเป็นสามสิบเมตร โดยหลักการเป็นอย่างนี้ ทีนี้
ในเรื่องของการสร้างถนนตามผังเมืองเนี่ย มันไม่ได้อยู่ดี
จะไปตั้งงบอะไรก็ได้ง่ายนะคนคนที่จะทำได้มีสองคน
คือท้องถิ่นนั่นเองสองคือทางหลวง ชนบทนะครับถ้าจะทำอะนะ ก็จะมีอยู่สองคน
ซึ่งอย่างสมมุติว่าถ้าท้องถิ่นจะทำเองเนี่ย ท้องถิ่นต้องขยาย เก้า เมตรเป็น สามสิบ เมตร
แล้วต้องเวรคืนเป็นร้อยร้อยหลังเนี่ยท้องถิ่นจะเอางบประมาณมาจากไหน
นี่คือปัญหาก่อนที่ผมขอตั้งตั้งประเด็นตรงนี้ไว้
ท่านผู้ว่าครับตรงนี้ท้องถิ่นตรงนี้คือเทศบาล ลำไทรใช่ไหมฮะ ครับ

ทีนี้พอเมื่อมันส่งโอนภารกิจตรงนี้
จากกรมโยธาธิการและผังเมือง มาให้เป็นท้องถิ่นพิจารณาดำเนินการ
ท้องถิ่นเขาก็มีหน้าที่ต้องยืนยันผังหรือเขาจะแก้ผังใหม่
อะไรก็แล้วแต่แต่เขาต้องฟังจากประชาชนด้วย

อ่าโอเค หลักการของผังเมืองก็คือต้องฟังพี่น้องประชาชน
ว่าการทำอะไรก็ตามกระทบพี่น้องประชาชนหรือไม่

แต่ปรากฏว่าในการทำผังอันนี้ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้

ทีนี้เอกชนเนี่ยก็ไม่ได้ สมมติผมคุณภาคภูมิจ้างผม

ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมก็เอาผังเดิมมาใช้เลยอย่างเงี้ย

ก็อันนี้เราเราไปคิดแทนเขาไม่ได้
ซึ่งความจริงเขาต้องลงมาดูพื้นที่ก่อนว่าตอนนี้พื้นที่มันเปลี่ยนแปลงแบบไหนอะไรยังไงจากที่ตี

ใช่ใช่ถูกต้อง ทีนี้ปัญหาเมื่อเมื่อท้องถิ่นจ้างเอกชนและเอกชนเขาส่งงานแล้ว

ก็มีนะ ตัวท้องถิ่นเองก็มีหน้าที่ประชุม
ซึ่งมันก็จะกรรมการระดับกลุ่มท้องถิ่นในจังหวัดนั้นนะว่า
เพราะเพราะผังเมืองอันหนึ่งมันไม่ได้มันไม่ได้กระทบท้องถิ่นท้องถิ่นเดียว
อาจจะกำหนดเทศบาลอาจจะกระทบอบตอันอื่นด้วย
ครับก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มของมันปรากฏว่ากลุ่มของอ่า
ท้องถิ่นตรงนี้ก็ยืนยันว่า ตามตามนั้นเพราะว่า
ไม่ได้ไปแต่งเติมอะไรของโยธาธิการและผังเมืองเลย ก็คิดว่า
หลักการมันน่าจะถูกต้องแล้วมันน่าจะง่ายก็ก็สรุปเรื่อง
เตรียมที่จะส่งเข้าไปส่วนกลาง ส่วนกลางคือกรม ที่กรุงเทพ อ่า
ทีนี้พี่น้องประชาชนก็ทราบเรื่องนี้นะครับพี่น้องประชาชนก็ทราบเรื่องนี้
ก็มีการมีการไปโต้แย้งมีการไปแนะนำเส้นทางอ้อมข้างหลังตลาด
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นทุ่งนาซึ่งมันง่ายมากเลย
แทบจะไม่กระทบใครเลย แต่ปรากฏว่า เอ่อ
ก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทุกคนก็ยืนยันว่าฉันทำตามกฎหมายหมดแล้ว
แหละ อ่าโอเคแต่คุณภาคภูมิเข้าใจ
ทีนี้พอถามว่าผู้ว่ารู้เมื่อไหร่ผู้ว่ารู้เมื่อวันพระรหัส
ครับ พอเรารู้ปุ๊บ
เราก็เรียกคนที่เกี่ยวข้องมานั่งคุยก่อน ครับ แล้วก็เสนอ option ว่า
เฮ้ย แทนที่จะไปไอ้เนี่ย ผลักดันมันไปแล้วมันมีประชาชนเดือดร้อนเนี่ย
ลูกบ้านเอ่อผมใช้คำว่าลูกบ้านผมทั้งนั้นน่ะ ครับ เอ่อ
เอาคืนกันมาก่อนได้ไหมมาทบทวนใหม่อ่า
เดี๋ยวผู้ว่าจะดูอะไรอย่างนี้ก่อนได้ไหมครับผู้ว่าขอใช้สิทธิ์แซงชั่นนะ
พูดง่ายง่ายแต่แต่ในทางปฏิบัติแล้วอำนาจผมเนี่ย
มันมันมีแค่เซ็นหนังสือส่ง อืมอ่าอันนี้คุณภาคภูมิต้องเข้าใจก่อน
ทีนี้พอเป็นอย่างนั้นปุ๊บก็ยังไม่มีใครขยับจากวันพระรหัส
ก็คุณหนุ่มก็เลยคงจะเห็นว่าเขาเป็นตัวแทนความเดือดร้อน
เพราะว่าบ้านของเขาอยู่ในตรงนั้นพอดี ครับ ท่านท่านผู้ว่าฮะถ้า
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ขยับเขาไม่พิจารณาปรับเปลี่ยนอะไร
แล้วเขาส่งหนังสือมาที่ท่านผู้ว่าท่านผู้ว่าไม่เซ็นได้ไหม
ไม่เซ็นส่งได้ไหมครับอันนี้ผมถามถึงในหลักการ
ก็เป็นอำนาจส่วนหนึ่งที่เราจะต้องพิจารณาแต่แต่แต่แต่อย่าลืมว่า ครับ
การเซ็นหรือไม่เซ็นมันต้องมีเหตุผลนะซึ่งซึ่งเราต้องดูนะ
ก็ก็เป็นเหตุผลอย่างที่ท่านผู้ว่าได้คุยกับผมแบบเนี้ย
อันนี้ถือว่าเป็นเหตุเป็นผลไหมครับ ครับผมถือว่าเป็นเหตุเป็นผล ที่ ครับ
ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บ พอเมื่อวานนี้เองพอคุณหนุ่มเขาออกเป็นข่าว
เราก็คุยตอนเย็นเลยเมื่อเมื่อวานนี้แทบไม่ให้เสียเวลาครับ
ก็สั่งการไปเพิ่มเติมให้ท้องถิ่นจังหวัด ลงไปตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมด
แล้วสรุปรายงานแล้วก็ให้โยธาจังหวัดสรุปข้อที่จริงทั้งหมด
เอาผังทุกอย่างมาส่ง เป็นมาตั้งแต่ก่อนปีห้าห้า ครับ
แล้วส่งจังหวัดภายในเจ็ดวันครับเอ่อทีนี้ถ้าถ้าถ้าส่งจังหวัดมาในเจ็ดวัน
จังหวัดก็จะได้รวบรวมคนมานั่ง คุยกันและตกผลึก
แล้วถ้าจังหวัดทำอะไรได้จังหวัดยืนยันว่า
จังหวัดดูแลพี่น้องประชาชนเต็มที่อยู่แล้วเพราะว่า
เราเห็นว่ากฎหมายที่ออกใหม่ไม่ควรไปทำให้ประชาชนเสียสิทธิ์ในเรื่องของเก่า
อ่าคือเท่ากับ ว่า ภายใน สามสิบ เมษายนนี้ภายในสามสิบเมษายนนี้ นี่นี่ คือจุด นี่คือจุดที่จังหวัด
เขาจะต้องส่งเรื่องมาให้ท่านผู้ว่าได้ดูใหม่ ครับ ครับ ครับ
ก็ก็ก็ตอบคร่าวอย่างนี้แล้วกันว่าขั้นตอนยัง
และสำหรับขั้นตอนในระดับกรมที่ส่วนกลางก็ยังมีอีกประมาณ เจ็ดแปด ขั้นตอน ครับ
ยังยังยังไม่ง่ายแต่แต่ก็การที่พี่น้องประชาชนตื่นตัวอย่างเนี้ย
ผมว่าเป็นเรื่องที่ดี ท่านท่านผู้ว่าครับแต่ว่าถ้าดูณขณะนี้เนี่ย
ความเป็นจริงแล้วเนี่ยไม่มีความจำเป็นจะต้องไปตัดถนนผ่านชุมชนตรงนี้
เพื่อจะขยายจากเก้าเมตรเป็นสามสิบเมตรใช่ไหมฮะคือถ้าจะทำเนี่ย
จะตัดถนนเพิ่มเติมเนี่ยไปไปอ้อมหรือว่าไปเลี่ยง
ให้ไปลงตรงพื้นที่นาที่ไม่ได้กระทบชุมชนก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับ
ในในในมุมผมผมเห็นอย่างนั้นเพราะว่า
ถ้าจะเวรคืนรัฐก็เสียเงินน้อยกว่า ครับ จริงไหมจริงไหม
เพราะไม่งั้นถ้าไปชุมชนเขาบ้านเขาต้องจ่ายเงินต้องจ่ายเงินเยอะกว่า
กว่าจุดที่เป็นที่นา คุณคุณคุณทุบตึกที่อยู่ในถนนเก้าเมตร
ร้อยกว่าหลังกับคุณตัดทุ่งนานิดเดียวแต่อย่าลืมว่าตัดทุ่งนามันก็มีคนได้รับผลกระทบ
อ่าใช่ฮะอ่าก็ถูกต้องฮะ อันนั้นแต่แต่เราแต่แต่ในฐานะจังหวัดในฐานะผู้ว่าเนี่ย
เราต้องชั่งน้ำหนักและให้ความเห็น อืม ท่านท่านผู้ว่ามีอะไรอยากจะฝากบอกถึง
ประชาชนหรือว่าชาวบ้านในพื้นที่ในชุมชนหน่อยไหมฮะที่ที่เขากำลังรับฟังอยู่ว่าเออ
ชีวิตความเป็นอยู่ของเขาบางคนถึงขั้นแบบ นั่งร้องไห้กันเลยก็มีนะฮะว่า
จะยังไงกันต่อดีกับชีวิตเนี่ยฮะ ก็ก็ก็ก็ฝากแค่สองเรื่องนะเป็น
ว่าขั้นขั้นตอนยังมีอีกเยอะยาวมากนะฮะอย่าอย่าอย่าอย่าเพิ่งเอ่อ
ขั้นตอนยังไม่จบในวันนี้ขั้นตอนยังอีกยาวมากเป็นปีอะฮะ
ถ้าถ้าพูดกันง่ายง่ายอันนั้นอันนั้นอันที่หนึ่ง
อย่าเพิ่งร้องไห้กันวันนี้เราต้องต่อสู้กันต่อไปอ่า
อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็ ผมให้คำมั่นนะฮะว่า เอ่อ
ในฐานะที่เราเป็นพ่อบ้านเนี่ยเราพยายามดูแลลูกบ้านด้วยความเป็น
แทรกแซงหรือไปดูอะไรได้ในระดับหนึ่ง ครับ นี่ก็ให้คำมั่นกับพี่น้องประชาชน
แล้วกัน คือถ้าจะบอกอย่างอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่า
ถนนไม่ตัดผ่านบ้านคุณแน่ไม่ขยายถนนไม่กระทบแน่เนี่ย

แต่เอาเป็นว่าจะดูแลให้เป็นธรรมที่สุด

ขอบคุณครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณเช่นกันครับ
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรนะฮะผู้ราชการจังหวัดปฐุมธานี
หรือว่าผู้ว่าหมูป่าที่เรารู้จักกันดีนะฮะ
ตอนนี้มาอยู่ปฐุมธานีฟังแล้วเป็นยังไงกันบ้าง
ก็เบาใจไปได้ระดับหนึ่งนะครับ

ก็จริงแล้วก็คาดหวังว่าท่านผู้ว่าท่านจะช่วยจากการที่
เราได้มีโอกาสตัวแทนของชาวบ้านบางส่วน ครับ
ได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยกับท่านผู้ว่า อ่า
เมื่อวันพฤหัส เดี๋ยวผมกลับมาครู่เดียวพักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมา
แล้วมาฟังปัญหากันว่าแต่ละบ้านแต่ละบ้านเป็นยังไงบ้าง
ถ้าถ้าสุดท้ายปลายทางแล้ว
มันยังเป็นอย่างนี้ต่อจะเกิดอะไรขึ้น

เอาละจะช่วยเป็นธรรมเต็มที่แต่มันก็

ซึ่งผมไม่เคยเห็นผังเมืองที่ไหน ตัดผ่านตึกแบบนี้มาก่อนนะครับ
ทั้งทั้งที่ด้านข้างก็เป็นทุ่งนาซ้ายขวาเป็นทุ่งนาหมด
แต่คณะกรรมการชุดนี้เลือกที่จะตัดผ่านตึกนะครับ
แล้วคนที่นี่จะไปอยู่ที่ไหนครับความเดือดร้อนประมาณ
ท่านผู้ชมครับอย่างที่คุณหนุ่มอนุวัฒน์อัดคลิปบอกเอาไว้เป็นปากเป็นเสียงแทนชาวบ้านคุณหนุ่มก็เป็นเป็นคนในพื้นที่นี่แหละใช่ไหมที่ลำไซนี่แหละ
เป็นเด็กลำไซเลยครับ โดนทั้งหลังครับ โดนเหมือนกันใช่ไหมบ้านหนุ่มเนี่ย นี่เห็นไหมโชว์กล้ามปูเลยนะแล้วมา นี่ โดนหมด ไม่รู้จะอยู่ไหนแล้วครับตอนเนี้ย คือคือที่บอกว่าตัดผ่านทุ่งนาก็ได้เนี่ย ที่ท่านผู้ว่าปทุมธานีบอกก็ตรงกับชาวบ้านเข้าใจกันเลยนะฮะ ผังเมืองฉบับนี้ตีไว้ตั้งแต่ปีห้าห้า และมันจะมีอายุห้าปี ใช่ครับ ครับ โดยปกติตามระเบียบการจัดทำ ถ้าคุณไม่ไม่ทำอะไรกับก็ต้องก็ต้องปรับผังเมืองใหม่ ครับ
วิธีคือไปสำรวจใหม่ตีเส้น กันใหม่หรือไม่จะไปหยิบของเดิมมาก็แล้วแต่ ซึ่งตอนนี้เขาเลือกใช้ไปหยิบของเดิมมา นะอาจจะไปจ้างบริษัทอะไรมาไม่รู้แต่ว่าเอาเป็นว่ามันเป็นผังผังเดิมที่หยิบมาใช้ เหมือนเดิม ซึ่งเมืองเนี่ยเขาพัฒนาตรงนี้แล้วเพราะฉะนั้น พี่เกียรติบอก เส้ใช่ครับ ใช่ใช่ครับครับ ครับครับ นเหลืองนี่คือทุ่งนา ที่ผ่านก็ได้ใช่ไหม นี่ ครับเส้นเหลืองตรง ตรงเริ่มต้นด้านด้านด้านตรงกลางครับคุณภาคภูมิ นี่
ตรงครับตรงนั้นย้อนกลับมาหาเส้นสีแดงตรงนั้นเป็นทุ่งนาหมดเลยครับ แต่เส้นข้างบนที่ลากมาขวางเนี่ย ครับเส้นนั้นคือทุ่งนาหมดเลยครับ ครับแล้วมันจะไปชนไม่ต้องไปตัดเหตุผล เหตุผลเพราะว่า ถ้าคุณภาคภูมิดูเส้นประที่ลากมาจากข้านี่ ไม่ต้องมาตัดผ่าน ชุมชน ตลาดลำไทร งบนนะครับ อ่าตรงกลางครับ ข้างบนข้างบนครับคุณภาค ภูมิ ข้างบนอีกนิดนึงข้างบนนั่นแหละครับนั่นแหละครับเส้นประนั่นแหละ นี่นะฮะ นี่อ๋อนึงนี่อ๋อ อ๋อนี่
ถนนเดิมที่มีใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เส้นนี้ถนนเส้นนี้กว้างเป็นทางกว้างสามสิบเมตรอยู่แล้ว อืม อะเอาละคือเอาเป็นว่ามันมีเส้นทุ่งนาผ่านในมุมของชาวบ้านเนี่ยมองว่าควรจะประกาศผังเมืองรวมฉบับใหม่ไปเลยโดยใช้เส้นที่ผ่านทุ่งนา เลี่ยง จะเลี่ยงตรงไหนก็แล้วแต่ เลี่ยงครับ เลี่ยง ชุมชน พี่มีทางเลี่ยงได้เยอะแยะเลยครับ คือถ้าจะมาบอกว่าก็ใช้ผังนี้นี่แหละโอ้ยถน
นเนี่ยจะเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือต่อให้เกิดขึ้นก็อีกสิบปียี่สิบปีอะไรนู่นชาวบ้านก็ไม่เอา เพราะอะไรพี่เกียรติเอาว่ามา ไม่เอาเหตุผลเพราะ ว่าถ้าพรบผังเมืองฉบับนี้ประกาศมาแล้วนะครับ แล้วถนนมาอีกยี่สิบปีในช่วงระยะเวลายี่สิบปีเนี่ยพวกผมไปใช้พื้นที่ที่โดนอยู่ในเขตถนนไม่ได้นะครับ เพราะเมื่อเมื่อผังเมืองฉบับ เพราะ

บ้าน อยู่ตรงไหนอะไรยังไงถ้าโดนสมมุติถ้าสามสิบอ่าจากเก้าเมตรขยายเป็นสามสิบเมตรถนนผ่าน เนี่ย ก็ ที่พี่ดูอะนะทางตรงจากที่ถนนที่เขาตัดตรงนั้นน่ะ มันก็จะข้ามคลองไปบ้านพี่อยู่ริมคลอง ตรงทั้งหลังเลยอะค่ะ ทั้งหลังเลย อยู่คนประมาณพี่ไม่แน่ใจเพราะเขาอยู่กันมารุ่นนาน แล้วอะ สองชั้นโดนทั้งหลังเลย แม่ครับ อ่า โดนทั้งหลังเลยเหรอ บ้านใหญ่ไหมบ้านเจ๊แงนี่เนื้อที่เท่าไหร่ คลองอีกฝั่งหนึ่ง เออคือแต่โดนทั้งหลัง แม่แปดสิบกว่าร้องไห้เลย แม่แปดสิบกว่าเมื่อวานถามแล้วเราจะไปอยู่ไหน
กัน ไม่ได้บอก เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเครียด วันนี้แม่คุณแม่ดูอยู่หรือเปล่า อ่าเดี๋ยวกลับไปบอกเลยนะ จะ ให้ ร้องไห้ ห้าสิบร้องไห้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์พอไม่ต้องถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ละ เขาก็ยังเขาก็ยังไม่มั่นใจอยู่ดีอะคุณภาคภูมิเพราะว่าเขาผูกพันกับตรงนี้เขาอยู่มาตั้งนานแล้วไงคะ นี่ตาแดงอีกแล้วเนี่ย มัน มันเป็นเรื่องที่เศร้าใจจริงๆครับ โอ้ย อืมอ่าเดี๋ยวเจ๊พัดหน่อยเจ๊พัดเจ๊พัดบ้านอยู่ตรงไหนฮะ

จะสร้างได้ขนาดนี้ใช่ไหมแล้ว วันนี้ วันนี้เออกลายเป็นเราไม่สามถ้าประกาศแล้วเราไม่สามารถจะใช้ประโยชน์ในที่ดินตรงนี้ ได้เนี่ย ซื้อท่งซื้อที่มากลายเป็นเครียดเลยอ่า พี่แดมฮะ อ่าจากกรณีนี้นะคะก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าบางคนบอกว่ามองไม่เห็นภาพว่า หมดหมดหมดพื้นที่เนี่ยประมาณ ไหนขอยกตัวอย่างตัวเองเพราะตัวเองโดนผลกระทบเต็ม อ่า

ต่อกัน อันนี้คือบ้านจะประมาณอย่างนี้ แต่ว่าตัวร้านก็คือจะเชื่อมต่อกัน ที่ทุกคนเห็นตรงเนี้ยหายหมดเลยที่เห็นตรงเนี้ย ซึ่งซึ่งทั้งหมดเนี่ย รวมแล้วทั้งหมดเนี่ยกี่คนกี่ครอบครัว ถ้าจะเจอลักษณะแบบเนี้ยเหมือนกับสี่ท่านที่อยู่กับผมนะขณะนี้ เอ่อ คือมีมีสิ่งปลูกสร้างที่เป็นบ้าน เป็นตึกแถวรวมทั้งร้านค้า ครับ เอ่อไม่ไม่รวมไม่รวม ครับ เป็นตลาดตลาดด้วย ใช่ไหม อ่า ใช่
ค้าในตลาดนะครับเรานับตลาดเป็นหนึ่งอันเนี่ย ทั้งหมดร้อยประมาณร้อยห้าสิบหลังคาเรือน ที่จะโดนทุบ สามร้อยกว่าคนครับ อ่า สามร้อย กว่าคน คือให้แบบเอาเวียนคืนเอาค่าเวียนคืนมาให้เรามันก็ไม่คุ้มหรอกต้องไปหาซื้อบ้านซื้อที่อะไรอยู่มันอยู่กันมาตั้งแต่ เป็นร้อยปีแล้วใช่ไหมเนี่ย เต็มเต็มนะคะ ถูกคุณ ชุมชนนี้ ตั้งแต่รัชกาลที่ห้าครับ อยู่กันมาตั้งแต่รัชกาลที่ห้า แล้วคุณ ภาคภูมิ ใช่ค่ะ ก็เวน คืน อ่าครับ

ให้ผู้ว่าใหม่ภายในเจ็ดวันนะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปยื่นเรื่องร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรม ของจังหวัดใช่ไหมครับไปยื่นเรื่องกับที่ทำเนียบเพื่อขอความช่วยเหลือจากนายกต่อสุดท้าย ใครเป็นตัวแทนชาวบ้านตัวแทนหมู่บ้านดี บอกอะไรเพราะว่าผู้ว่าบอกเรื่องเนี่ยต้นทางมันอยู่กับเทศบาลนะเทศบาลลำไทรมีอะไรฝากบอกทางเทศค่ะ ครับ ครับ ครับ ค่ะค่ะบาลลำไทรหน่อยไหมฮะ อะ เชิญเลย ฮะคุณเกียรติ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทน ชาวบ้าน ครับ
ขอความกรุณา กับ ทางคณะกรรมการพิจารณาผังเมืองแล้วก็กฎหมายฉบับนี้นะครับ ตอนนี้ชาวบ้านเดือดร้อนจริงๆถ้าท่านจะมีความกรุณาลงมาสำรวจพื้นที่จริงๆ คุยกับชาวบ้านจริงๆให้ได้รู้ว่า ปัญหาจริงๆความเดือดร้อนจริงๆของชาวบ้านเป็นอย่างไรเนี่ย เรายินดีที่จะพูดคุยกับท่านและให้ความสนับให้ให้การสนับสนุน
ในการดำเนินการจัดทำผังเมืองฉบับนี้ ให้มันถูกต้องตามความเดือดร้อนของชาวบ้านจริงๆแล้วก็ การแก้ไขปัญหาเนี่ยมันมีทางออก ทางออกเนี่ยมันจะ บรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านได้และที่สำคัญมันสามารถ ลดงบประมาณค่าใช้จ่ายในการทำ โครงการลงได้ครับ ขครับ อ่า ครับ อ่า ขอให้มาคุยกันเถอะ เจ๊ไงสุดท้ายอยากให้เขามาคุยไหม อให้มา คุยครับขอให้มาคุย ใช่ อยากค่ะ ก็ตอนนั้นพี่ถามว่าชาวบ้านไม่รู้พวกคุณมาสำรวจ
ได้มาคุยพูดคุยกับชาวบ้านบ้างไหมก็ไม่ เคยทางพี่ ก็ไม่รู้จริง อืมอ่า เอาละนะฮะขอให้ได้รับความเป็นธรรมกันนะครับแล้วก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กันอย่างที่ต้องการกันแล้วกันผมเอาใจช่วย นะขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณ นะครับวันนี้หมดเวลาของรายการนะฮะท่านผู้ ชมครับพบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เๆใช่ใช่ค่ะขอบพระคุณมากนะ คะค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับค่ะ ปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวี